พาไปที่เพชรบูรณ์หน่อยไม่ได้พาไปเที่ยว

คือเจ้าของที่ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะสร้างบ้าน
แล้ววันที่ยี่สิบเมื่อวานเลิกดีเลยค่ะ
ก็เลยขุดหลุมจะวางเสา
ขุดไปเจอโครงกระดูกคุณผู้ชม

เพราะเป็นโครงกระดูกโบราณ
มีหม้อมีหายมีกำไร
เห็นแบบนี้เลยเลยต้องหยุดทำการเลยค่ะ
นี่เป็นบ้านของนายสนั่นเมืองแมนนะคะ
อยู่หมู่สามบ้านไสงามตำบลทรัพย์สมอทอดจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาก็เข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งมาว่าเจอโครงกระดูกบริเวณที่กำลังขุดหลุมสร้างบ้าน
หลุมเนี่ยขุดลงไปลึกประมาณ แปดสิบถึงร้อย เซนติเมตรเองนะคะ
เจอโครงกระดูกมนุษย์เศษเครื่องปั้นดินเผา
หม้อหายกำไรสองวงแล้วก็มีขวานสำริดด้วยค่ะ

มันมีจารึกภาษาโบราณคล้ายอักษรขอมด้วยนะ

รู้สึกแบบมันมีอารยะมันมีความแบบประวัติศาสตร์

คือเวลาเราเจออะไรที่มันเป็นหลักฐานทางอริยธรรม
หรือว่าทางประวัติศาสตร์มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะ

ตรงนี้นึกภาพตามว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อนเป็นแบบไหนมาก่อน

เดิมเนี่ยตรงที่ตรงนี้เป็นสวนมะม่วง

เมื่อวานเป็นเริกดีพอดีก็เลยขุดหลุมตั้งเสา

เจอโครงกระดูกแล้วก็ของโบราณซะก่อนเลยต้องรีบหยุด

ในอำเภอบึงสามพันธุ์พอมาตรวจสอบแล้ว
ก็เลยบอกว่าหยุดสร้างไว้ก่อนได้ไหม
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย

เลยไปอาจจะมีอย่างอื่นอีกถ้าขุดเพิ่มเติม

แม่ซึ่งชาวบ้านนะเวลาเจออะไรแบบนี้
เขาก็จะมีความเชื่อส่วนบุคคลของเขา

แบบเออมันเป็นเรื่องของความลึกลับ
เฉียวโทนทองค่ะบอกว่าเอามือไปรูปเศษหายมา
เห็นเลขสองศูนย์ศูนย์ขึ้นมาชัดมาก

เธอฉันไปรูปหายมาเห็นเลขนี้นี่นี่

เห็นคนเดียว อ๋ อ เห็นคนเดียว บอกว่าพอเรียกมาดู แล้วในเลขมันก็เลือนหายไป
เพื่อนบ้านก็เอามือถือถ่ายรูปไว้ก็ไม่ติด
บางทีก็จินตนาการสำคัญกว่าคำไม่รู้นะ
แล้วแต่บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นอันนี้มันส่วนบุคคลจริง
แต่ผมว่าของแบบนี้อย่าไปรูปไปคำดีกว่า
เพราะเดี๋ยวมันจะลบเลือนเรื่องของร่องรอยที่มันควรจะเป็นถูกไหมเพราะมันนานมาก
คือต้องบอกว่าอย่างเวลาเจอพวกโบราณสถานโบราณวัตถุแบบนี้
มันเขาห้ามแตะค่ะ

เพราะบางทีมันจะมีเนื้อเยื่อหรือมีอะไรต่างที่เราจะสามารถตรวจสอบได้อยู่
แต่พอไปจับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำลายสิ่งเหล่านั้น
ทำให้ข้อมูลบางส่วนที่บางทีอาจจะสำคัญก็หายไป
ระวังกันด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เราเพิ่งจะค้นพบมานะฮะ